ตรงเนี้ยเขาโดนคอหนูก่อน เหมือนมันแบบว่า
เหมือนมันจะสลบอะค่ะพี่
แล้วพอกลางวันเพื่อนมันมาเห็นว่าต้นคอบวมเพราะว่าหนูไม่รู้ว่าต้นคอมันบวม
เพื่อนทักว่าคอไปทำอะไรมาถึงบวม
ก็เลยรู้ว่าโดนตีจนคอบวม

แรงไปค่ะตามจริงตีหนูหนูก็ไม่ว่าค่ะ
แต่อันนี้ตาหนูมันมองไม่เห็น
มันจี๊ดจากต้นคอค่ะขึ้นไปที่แก้วหู
แล้วมันก็รู้สึกปวดตรงลูกกระตาค่ะ
ปวด ปวดแบบเจ็บแบบ เจ็บมากเลยอะค่ะ
เลยบอกกับแม่แม่ก็เลยพาไปหาหมอ
หนูรับผิดค่ะว่าหนูไม่ได้ทำเวรห้องน้ำ

หนูก็ยอมรับว่าหนูไม่ได้ทำห้องน้ำ
หนูยอมรับแต่พอไม่น่าทำกับหนูอย่างนี้อะ

อันนี้บอกตั้งแต่หัวรายการก่อนเลยนะคะ
ยังไงเดี๋ยวต้องค่อยตรวจสอบกันนะคะ
เรื่องนี้อาจจะยังเป็นข่าวที่ไม่ได้ใหญ่มากนัก

แล้วก็ทั้งสองฝั่งพร้อมจะพูด
ทางรายการก็เลยจัดรายการเรื่องนี้ขึ้นมานะคะ

เป็นเป็นลูกคนเล็กของคุณแม่นะคะ

แล้วก็ที่บ้านก็ยังมีคุณตาคุณยายนะคะ

แต่ว่าเอาพูดกันตรงไปตรงมาก็คือว่า
ตุ้งสตางค์ไม่ได้มีมากมายอะไรนะคะ
แต่พอเกิดเรื่องนี้ขึ้นเนี่ยก็พาลูกไปตรวจ
พาไปหาหมอเพื่อยืนยันว่าตกลงน้องมองไม่เห็นจริงหรือนะคะ
แล้วพอลักษณะการตรวจมันมาถึงว่า
เด็กมองไม่เห็นเนี่ยก็เลยจะมีการใส่เลนตานะคะ

และจะฟังอีกฝั่งหนึ่งด้วยว่าเป็นไปได้ไหม
ที่ผอโรงเรียนที่เด็กมสองคนนี้เรียนอยู่เนี่ย
ทำร้ายเด็กขณะที่ทำให้ตามองไม่เห็น
ทีนี้บอกก่อนในระหว่างรายการจะค่อนข้างซักน้องเรื่องนี้ค่อนข้างมาก

แม้ว่าจะมีเอกสารของทางการแพทย์มาแล้วก็ตาม
เพราะว่าจากการสังเกตดิฉันไม่มีความรู้เนอะคุณแม่
จากการสังเกตรู้สึกว่าลูกตาน้องปกตินะคะ
คือลูกตาเขาปกติเลยไม่ได้มีความผิดปกติอะไร
ก็น่าจะเห็นไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
แต่ทีนี้เมื่อไปตรวจมาหมออธิบายว่าอย่างไร
ทำไมลักษณะลูกตามองจากภายนอกยังเป็นเหมือนเดิม
วันนี้เราจะคุยกันกับสองท่านก่อนในรายการ
แล้วก็จะเดี๋ยวโฟนอินกับประธานกรรมการสถานศึกษา
ของโรงเรียนที่น้องสังกัดอยู่นะคะ

แล้วก็น้องขอเรียกว่าน้องเอก็แล้วกันนะคะ

เรียนโรงเรียนนี้มาตั้งแต่

แล้วก็ลาออกไปเรียนที่โรงเรียนวัดไซย้อยค่ะ
พอเรียนจบปหกก็กลับเข้ามาเรียนอีกรอบหนึ่ง
เข้ามาเรียนต่อมหนึ่งค่ะ
เพราะฉะนั้นจริงแล้วหนูเรียนมาตั้งแต่ปหนึ่งเลย

แต่ก็กลับมาเรียนที่นี่ที่นี่ต่อนะคะ
ทีนี้อยู่มาถึงมสองเนี่ย
เจอผอคนนี้เนี่ยมากี่ปี
พอเป็นผอที่นี่กี่ปีแล้ว

ก่อนที่หนูจะลาออกไปตอนปฐมช่วงนึงเนี่ย

ก่อนลาออกไปผอคนนี้เป็นผอยัง?

เหรอเขาก็เคยมาอยู่เป็นผอแล้ว
แล้วออกไปแล้วก็กลับมาเป็นผอใหม่เหรอ?
เขาประจำอยู่ที่นั่นก่อน ก่อนหนูจะออก
ลาออกไปเรียนที่โรงเรียนวัดสย้อยค่ะ
คือพออยู่ตลอดแต่หนูน่ะที่ออกไปช่วงหนึ่งใช่ไหม

ทีนี้พอกับหนูเนี่ยนะคุ้นหน้ากันมาตลอดไหม
เพราะว่าอยู่กันมาตั้งแต่เราเด็กนะที่โรงเรียนเด็กเยอะไหมลูก

อย่างเช่นม๑มีม๑กี่ห้อง

ก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะ ไม่ใหญ่นะน่าจะคุ้นหน้านะ
คิดว่าเขาเขาจำหน้าเราได้ไหม

คนนี้คนนี้คนนี้จากปหนึ่งขึ้นมาเนี่ย

หนูโดนทำโทษบ่อยไหมจากผอ.
รอบรอบแรกโดนเอามือเขกที่หัวค่ะ

เอามือเขกหัวเพราะเราไปทำผิดอะไรคะ

อะแล้ว รอบถัดมาโดนอะไร
โดนที่ก้านคอเนี่ยค่ะ

เขาจะตีหลังหนูแต่มือเขาลงที่คอหนูก่อน

เอากลับไปครั้งแรกก่อนที่เขกหัวแบบไหนคือเขกแบบยันหรือเขกเลย

อ่าแล้ว เคกเคกแบบ เคกโกรธโกรธหรือเคกแบบเคกแบบหยอก
เข้าใจคำว่าเขกแบบโกรธกับเขกแบบหยอกไหม?
เฮ้ยทำไมไม่ทำอันนี้อันนี้กึ่งหยอกใช่ไหมคะ
หรือแบบเขกแบบทำโทษจริง เขกแบบทำโทษจริงๆเลยค่ะแรงแรงมากเลย ๆก่อนที่จะเขกนะ มีต่อว่าอะไรไหมคะ มีต่อว่าอะไรหนูก่อนไหมคะ

พอมาครั้งที่สองครั้งที่สองนี่แหละคือสาเหตุที่ทำให้มาร้องเรียนเรื่องนี้ใช่ไหม

เหมือนเดิมแล้วเขาเขาทำทำโทษด้วยวิธีไหน
เขาเรียกหนูไปเหมือนเหมือนตักเตือนนะคะ

แต่คำพูดมันจะแรงสักนิดนึง
แต่หนูก็จำไม่ได้เพราะว่ามันนาน
หนูก็เก็บกฎจากข้างล่างขึ้นไปบนห้อง

คราวนี้ด้วยความเก็บกฎจากข้างล่างขึ้นไปข้างบน

คราวนี้ผอเขาได้ยินเขาเดินมา
เขาก็ชี้หน้าแล้วบอกมึงลงมานี่เลยอันตภัณฑ์

แล้วเขาก็ตีที่ต้นคอหนู
แล้วหลังจากนั้นหนูก็เดินขึ้นห้องเรียนตามปกติ
พอเขาก็เดินไปชี้หน้าครูการว่า
ครูปิดห้องเลยนะไม่ต้องให้มันเข้าเรียน

หลังจากนั้นหนูก็เข้าเรียนตามปกติ
แล้วผอยังมาตามมาทำอะไรอีกไหม?

กลับมาจังหวะที่เขาทำโทษโดนกี่คน

มันเป็นมันเป็นเวรที่ต้องทำความสะอาดใช่ไหมคะ

นี้ ที่ ยังไงนะ
เรียกว่าอะไรเรียกตีหรือเรียกฟาดหรือเรียกยังไง
ว่าเขาจะตีหลังหนูอะค่ะแต่มันโดนต้นคอ ลงคอก่อนแล้วก็ไปโดนหลัง
ฝั่งไหนลูกโดนด้าน ด้านขวา จะตีผอยืนยืนหันหน้ายังไงให้หนู ฝั่งนี้ค่ะ
เนี่ยอย่างนี้ค่ะเนี่ยพอยืนแบบพี่ใช่ไหม
คือยืนประจันหน้ากันแบบนี้ใช่ไหมค่ะแล้วจะตีหลังนั่นแหละค่ะ
แต่ที่หนูยืนอยู่มันเป็นยกสูงขึ้นมาหน่อยค่ะอ่าแล้วเขาก็ดึงกระชากมือหนู
แล้วก็ตีที่ต้นคอแล้วก็มีปากเสียงกันเขาพูดประมาณว่ามีครูให้ท้ายหนู
มีครูดูแลหนู แล้วคราวนี้หนูก็เลยเถียงไปว่าไม่มีใครดูแลหนูหรอก
แล้วคราวนี้ก็มีปากเสียงเขย่อกันตรงนั้นนะคะ
ยังไงเดี๋ยวนะคะคือเหมือนกับเอางี้นะถ้าพูดภาษาพี่นะ
คือหนูก็สู้เหรอลูก ไม่ค่ะคือเขาดึงหนูดึงหนูไปจะไปไหนหนูก็ไม่รู้
หนูก็เลยไม่ไปกับเขาก็เลยดึงกลับก็แบบเยอะกันไปเยอะกันมา
พอเยื่อไปเยื่อกันมาแล้วไงต่อลูก อ่า เขาก็เลยผลักหนู
แล้วก็ถึงหนูก็ถึงเดินขึ้นห้องไป แล้วเขาก็ไปชี้หน้าครูประจำวิชาว่า อ่า
ปิดห้องเลยนะไม่ต้องให้มันเข้าเรียน อ๋อไอ้ไอ้จังหวะช่วงเยอะเนี่ยคือหลังจากที่เขาตีเราไปแล้วใช่ไหม
ค่ะทีนี้เราพอจะนึกออกไหมว่าตรงไหนที่โดนคอด้านขวาของเรา มือสันมือหรือท่อนแขนหรือตรงไหนลูก
น่าจะประมาณสักช่วงเนี้ยค่ะ อืม หนูเข้าใจว่าน่าจะเป็นเพราะพลาดใช่ไหม
เขาน่าจะกะตีหลังใช่ไหมเมื่อสักครู่ที่เล่าใช่ไหมลูก อ่า ค่ะ
ทีนี้ตอนจังหวะนั้นเนี่ยอาการเจ็บเนี่ยมันเจ็บแค่ไหนมันยังไม่รู้สึกเจ็บค่ะ
เหมือนแบบว่ามันชาแต่หนูจะสลบอะค่ะมันแบบเบอร์ไปเลยจะหลับอะ
เข้าตรงช่วงไหนลูก ช่วงช่วงเนี้ยค่ะ ประมาณนี้ไหม นั่นแหละค่ะ
ประมาณนี้นะไปทางด้านคุณแม่ชี้
บวมอยู่เนี่ยยังมีรอยอยู่นะคะไม่แต่ตามข่าวเนี่ยบอกว่าโดนตีตั้งแต่ต้นเดือนมกรา
ใช่ค่ะตั้งเดือนมกรา เก้ามกรา คือสัปดาห์วันที่เก้า เก้ามกรา
แต่รอยยังอยู่ค่ะยังไม่ยุบอืมยังไม่ยุบ ทีนี้ตอนนั้นที่บอกว่ามันเหมือนมันจะ
จะสลบเลยเหรอ คือไอ้อาการจะสลบคือไงลูกคือแบบปวดหรือแบบมันมันแป๊บ ค่ะ พอ
มันวึบมืดไปหรือยังไง พอโดนเข้าไปแล้วสเละค่ะ จะหลับ มันมึนมันมึนเหมือนมันกับ
โดนกระแทกอย่างแรงแรงเด็กกับแรงผู้ใหญ่มันไม่เหมือนกันไง ผออายุประมาณเท่าไหร่ฮะ
น่าจะหกสิบกว่าแล้วพี่หกสิบได้แล้วล่ะ พอพอพอ ผู้ชายหรือผู้หญิงผู้ชาย
พอผู้ชาย อายุประมาณหกสิบกว่า ใช่ค่ะ หกสิบหกน่าจะหกสิบเอ็ดนะ
แล้วเรานั้นทีนี้ เป็นแค่สองครั้งนี้ถูกไหมเพราะว่าพอครั้งที่สองเนี่ยก็มามีเรื่องนี้แล้ว
ใช่ ทีนี้พอเราขึ้นไปเรียนแล้วก็มีปากเสียงกันเสร็จแล้วเนี่ยนะคะคือหลังจากวันนั้นมาเนี่ย
หนูอาการเป็นยังไงบ้างลูก มันมีอาการเจ็บที่ต้นคอแล้วมันเหมือนดันขึ้นไปบนหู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

คอบวมอะไรขนาดนี้เขาบอกพอตี

ความที่ว่าหนูเป็นคนอารมณ์ร้อนอยู่แล้วไง

ก็ลูกเธอจะไปเรียนที่ไหนได้ก็ไปเถอะ
ไม่มีโรงเรียนไหนรับหรอกนิสัยอย่างนี้ค่ะว่าลูกหนู
หนูก็เลยบอกว่าโรงเรียนแบบนี้หนูกูก็ไม่ให้ลูกกูเรียนหรอก
ก็พูดภาษาบ้านกูไม่ให้ลูกกูเรียนหรอก
ทำกันถึงขนาดนี้เขาก็ฟ้า
ถังน้ำมันแกลลอนห้าลิตร

แกลลอนห้าลิตรจะขึ้นมาตีลูกหนูต่อหน้าหนู
หนูก็เอามือข้างซ้ายหนูกระชากลูกหนูมา
แล้วหนูก็ความที่ว่าหนูเป็นคนปากไวอะ
หนูก็บอกว่าแน่เก่งจริงอะมึงตีสิ
เขาบอกว่าผมไม่ได้ตีเขารีบกลับคำเลยต่อหน้ายาย

คุณแม่ไปกับคุณยายใช่ค่ะวันนั้นวันที่เด็กคอบวม
แล้วที่บอกว่าคุยแล้วมีปากเสียงกันนี่คือคือวันนั้นแหละคือ
ในห้องข้างนอกเลยข้างนอกตรงไหน
ตรงหน้าหอประชุม มีคนอื่นอยู่ไหมมีเด็กอยู่เยอะแยะ
แล้วก็คนทำงานอยู่เยอะแยะเลย ค่ะ มี ครูคนอื่นๆเห็นไหม

ลูกสาวเขาเป็นครูแบบไม่ใช่ครูแบบว่า
มีใบครูอะไรแบบนี้นะคะเขาเป็นครูจ้าง
แล้วมีครูครูเห็นกี่คน?
หรือว่าเป็นแม่บ้านเป็นนักการหรือใครเห็นบ้าง
เหนือจากเด็กนักเรียนนะคะ ตรงนั้นก็มีหลายหลายคน
ที่โรงเรียนมีกล้องวงจรปิดไหมคุณแม่ มีค่ะ มีค่ะ
แล้วถ้าย้อนกลับไปไม่ใช่ตรงที่ทะเลาะกันนะ
ตอนที่หนูโดนทำโทษโดนที่ครูจะตีหลัง
แล้วไปพลาดโดนตรงคอเนี่ยตรงนั้นมีกล้องวงจรปิดไหมคะ มีค่ะมีอยู่ตรงอีกอา
คารนึงมันฉายลงมา หนูหนูรู้เลยเหรอว่ามันจะต้องถ่ายภาพนั้นไว้ได้อะ มันน่าจะได้ค่ะเพราะว่ามันอยู่ใกล้ใกล้กับกล้อง ใกล้เหรอคะแล้วมันส่องมาทางแบบ
ทางที่ตอนที่ยืนทะเลาะกับครูอยู่เหรอ ค่ะ
คุณแม่ทีนี้พอตอนที่ไปคุยเรื่องราวมันเป็นยังไง
พอเล่าให้ฟังเหมือนที่ลูกเล่าให้ฟังไหม
เขาไม่ยอมรับอะไรอะพี่ ไปขึ้นที่เขต
กระทรวงศึกษาเขาก็พูดไปอีกอย่างหนึ่ง เขตคือเขตพื้นที่การศึกษา
ใช่เขาไปพูดอีกอย่างหนึ่งแต่พูดกับเรา
ตอนที่ว่าอันนี้กับเราเขาบอกให้ดูแลลูกดีดีนะ
เหมือนก็ดูถูกแล้วว่าจะปล่อยให้ลูกเราท้องเหมือนเด็กคนอื่นที่ว่าเรียนโรงเรียนนั้นแล้วไม่จบ

เขาพูดอะทำนองแบบว่าเหมือนดูถูกเราเขาบอกดูแลลูกตัวเองให้ดีนะ
เขาพูดแค่ประโยคนั้นหรือเปล่า หรือยังไงหรือยังไง

ความคิดทุกคนเขาก็อย่างนี้อย่างนี้
หนูก็พูดไม่ได้มันไม่ดี

แล้วก็น้องเนี่ยยืนอยู่ด้วย แล้วทีนี้คือคุยกันบอกว่าไม่ได้ตี ใช่ ค่ะ
แต่ขนาดว่าเขาบอกว่าไม่ได้ตีเขาบอกว่าเขาแค่จับเขาแค่จับน้องแบบนี้
เขาแค่จับน้องแบบนี้เขาถามว่าครูจับเธอแบบนี้ใช่ไหม
จับเธอแบบนี้ใช่ไหมครูจับเธอแบบนี้ใช่ไหม
แล้วเขาก็เอามือเนี่ย ฝ่ามือเนี่ยตีหลังดังปึกต่อหน้าหนูอะ ตีหลัง
ขนาดแค่เขาลองตีแต่ทำไมดังบึกเลย
ตีไปโดนตรงไหน กลางหลัง ดังบึกอย่างนี้เลยกลางหลังเลยค่ะ ดังบึกเลย
แล้วตีทำไมตอนนั้นน่ะ เขาบอกว่าเขาทำให้ดู เขาทำให้ดู
เขาทำให้ผู้ปกครองดูว่าเขาทำแบบนี้ ต่อหน้าผู้ปกครอง
สุดท้ายบทสนทนามันจบกันว่าอะไรคือเขาบอกเขาไม่ได้ตี

เขาบอกครูครูไม่ได้ตีเธอตรงนี้แต่ครูตีเธอที่หลัง

ครูไม่ได้ตีเธอตรงนี้แต่ครูตีเธอที่หลัง
แล้วในบทสนทนามีบอกว่าจริงแล้วไม่ได้ตีด้วยหรือเปล่า
เขาบอกว่าเขาไม่ได้ตีที่คอ

ทีนี้แล้วก็มีอีกครั้งหนึ่งที่ตีต่อหน้าคุณแม่ใช่ไหม
ใช่และว่าพอเราไปขึ้นเขตเนี่ย
ว่าน้องคอบวมว่าหรือว่าจะเอายังไงกับผอ.
ทางผอเขาก็บอกว่าถ้าโดนข้างขวาไม่หนักกว่านี้เหรอ

ตอนคุณแม่ไปเขตพื้นที่การศึกษาผอไปด้วยไหมคะ?
พอก็ไปค่ะทางผอเขตโทรเรียก

แล้วทางผอโรงเรียนเนี่ยพูดต่อหน้าผอเขตว่ายังไง
เขาก็พูดว่าถ้าโดนข้างขวาไม่หนักกว่านี้เหรอ

เขาก็บอกผมขอ งั้นผมขอโทษเขาว่างั้น ผอ
ผมขอโทษแล้วขอให้มันจบอยู่ตรงนี้คือตอนนั้นน้องยังตายังมองเห็นอยู่

เราก็คิดว่าจบ แต่พอวันที่สิบเอ็ดน้องกลับไปเรียน

ใช่ เขาพูดออกหน้าใหม่เหมือนเขาประจานลูกเราว่า ลูกเราไปขึ้นเขต
แล้วครูคนอื่นเขาก็มาพูดล้อเลียนว่าแกล้งตบหัวเด็ก
เขาบอกว่าเก่งจริงก็ให้พ่อแม่ไปขึ้นเขตสิฟ้องเขตสิ
เขาว่าต่อหน้าลูกเรามาเหมือนว่าแดกลูกเรา
และเด็กคนอื่นที่จบไปแล้วหลายปีงานวันเด็กมาก็หาว่าลูกเราผิด
ว่ามึงผิดนะไปทำผอเขาอย่างนั้นอย่างนี้

ทีนี้จากการพาเด็กไปร้องที่เขตพื้นที่การศึกษาด้วยส่วนหนึ่งนะคะ

ซึ่งหมอบอกชัดเจนไหมว่าคืออย่างเราดูอย่างนี้นะคะ
ทางแพทย์แต่มองลูกตาเขาคือมันไม่ผิดปกติเลยนะ
ใช่ ดวงตาของน้องปกติหมด
แต่เส้นประสาทตาน้องเหมือนโดนอะไรทับอยู่ตอนนี้

ซึ่งคุณหมอทดสอบแล้ว คุณหมอทดสอบใช่ไหม ใช่ค่ะ ทดสอบแล้ว

หมอยังรอให้เปลี่ยนเลนตาวันที่ สิบสอง
ถ้าว่าเปลี่ยนเลนตาวันที่สิบสองน้องมองไม่เห็นก็มองไม่เห็นเลย
แล้วหมอบอกไหมว่าตอนนี้เรียกว่าเขาเป็นอะไรคะ?
เขาไม่เขาไม่ได้บอกเขาได้แต่บอกว่าเส้นประสาทตามันมันเหมือนอะไรมาทับมันเล็กลง
คือไปหาหมอทั้งหมดกี่ครั้งคุณแม่?
โอ้พี่เป็นอาทิตย์เลยเนี่ยวิ่งหมอตาเนี่ยค่ะ

เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมายังต้องถามย้อนกลับไปอีกนะครับคุณผู้ชม
คือแต่ว่าเราต้องแยกเป็นสองประเด็นในกรณีถ้าเกิดขึ้นกับเด็กนะคะ
คือว่าน้องมีประวัติพูดตรงนะคุณแม่มีประวัติเกเลไหม
มีประวัติก้าวร้าวพูดจาไม่เพราะไหม
หรือว่าก่อเหตุอะไรในโรงเรียนบ่อยหรือเปล่าอันนี้ส่วนหนึ่ง
แต่เราไม่สามารถจะเชื่อมโยงได้ว่าสมมุติว่าเด็กผิด
และวิธีการลงโทษมันแบบไหนก็ได้อันนี้ก็เชื่อมโยงกันไม่ได้นะคะ
ก็ต้องแยกชิ้นกันมองเดี๋ยวช่วงหน้า
เราจะมาฟังอีกฝั่งหนึ่งบ้างไม่ใช่ตัวผอนะ
แต่ว่าเท่าที่ทีมงานได้คุยเนี่ยนะคะก็เป็นคนที่รู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นในโรงเรียนนี่แหละนะคะ
ในฐานะประธานกรรมการสถานศึกษาค่ะสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะในส่วนของผู้อำนวยการโรงเรียนเนี่ย
เรายังเข้าไม่ถึงตัวตอนนี้นะคะแต่ว่าเราพยายามโทรหาท่านอื่นที่เกี่ยวข้องนะคะ
พอเขตพื้นที่การศึกษาไปสัมมนานะคะไม่สะดวกให้สัมภาษณ์
แล้วก็คุณหมอผู้รักษาก็ติดรักษาคนไข้อยู่ตอนนี้
ท่านที่เราจะคุยด้วยตอนนี้คือประธานกรรมการสถานศึกษาของโรงเรียนที่ว่านี้ในจังหวัดลพบุรีนะคะ

ครับสวัสดีครับ

กำนันมองว่าเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างหลังจากที่มันเกิดเหตุขึ้นมาแล้ว
คุณแม่เขาก็ร้องเรียนอยู่หลายที่เหมือนกัน
ถึงเคยไปหากำนันด้วยใช่ไหมคะ

ยังไงบ้างคะกำนันจากรายละเอียดที่กำนันทราบทางมุมของกำนันนะคะ
ต้นเลยป่ะเรื่องเล่า ได้เล่าได้เลยเชิญค่ะ ครับก็เบื้องต้นอะวันวันวันก่อนเกิดวันเกิดเหตุนะแต่วันเกิดเหตุ
มีเหตุการณ์ที่ว่าเด็กกับครูเนี่ยมีปัญหากันนะครับ
ก็มีเรื่องถึงเขต
นะครับ มีร้องเรียนไปที่เขตนะครับ
ค่ะ ครับก็พอ
ทางเขตก็เรียกทางผอและผู้ปกครองของนักเรียนเนี่ย
ไปคุยที่เขตก็ทางผอเนี่ย
ทางพอเนี่ยก็ขอโทษยกมือไหว้นะครับ
ค่ะในในวันวันแรกนะครับช่วงแรก
ช่วงที่ที่เขาร้องเรียนไปทางเขตนะครับ แล้วพอกลับจากเขต
ก็คือว่าเขาคุยกันเรียบร้อยแล้วอ่ากลับจากเขตเนี่ย
ทางผู้ปกครองของเด็กเนี่ยก็มาหาผมค่ะก็มาหาผม
บอกว่าทางผอเขตเนี่ยเอาลูกเอาลูกเขาไปประจาน
หน้าเสาทงก่อนคือเหตุเนี่ยเกิดก่อนวันเด็ก ก่อน

สิบสองสิบสามนะครับ ค่ะ ครับ พาลูกเขาไปประจานหน้าเสาธง
ผมก็ถามว่าผมก็ถามว่าเหตุเนี่ยเกิดก่อนวันเด็กไหม
เขาบอกว่าก่อนเพราะเขามาร้องเรียนผมวันที่สิบห้า
มาหาผมนะมาหาผมวันที่สิบห้านะครับ
มาผมวันที่สิบห้าแล้วก็ ผมก็บอกผมก็บอกเขาไป
บอกว่ากลับไปเถอะผมไอ้ทาง
พอเขาคงไม่ไม่มาว่าแล้วล่ะเขาคงไม่มาว่ามา
มาว่าลูกคุณแล้วล่ะเดี๋ยวผมคุยกับเขาเองค่ะ
อ่าเดี๋ยวผมคุยกับผอเอง นะครับ อ่า
แล้วผู้ปกครองเขาก็กลับไปอ่าก่อนก่อนกลับเนี่ย
บอกว่าเดี๋ยววันวันที่สิบห้าเนี่ย
เขาจะหมอนัดอีกเที่ยวหนึ่งค่ะหมอตานะอ่า
อีกเที่ยวหนึ่งจะพาลูกไปตรวจ ครับ ค่ะค่ะ
ทีนี้กำนันที่ฉันถามถามกลับบ้างนะคะ
ผอโรงเรียนเนี่ยไปคุยกับกำนันเนี่ย
ตั้งแต่ตั้งแต่หลังเกิดเหตุได้กี่วันคะ ผมคือว่ามัน
ก่อนวันเด็กเนี่ยผมไม่ไม่ทราบว่ากี่วันก่อนก่อนวันเด็ก
พอพอเชิญค่ะ เพราะก่อนวันเด็กเนี่ยผม
ผมในฐานะประธานกรรมการเนี่ยก็ต้องประชุมคณะกรรมการอ่าอ่า
ทุกคนเพื่อจะจัดงานวันเด็ก ค่ะพอพอไปคุยกับกำนันในในใน
ใน ห้องประชุม ลักษณะไหนคือ ปรึกษาเลยว่ามันเกิดเรื่องจะแก้ยังไงหรือ
เล่าสู่กันฟัง เล่าเล่าเล่าให้ฟังเหตุการณ์ต่างต่าง
แล้วพอเล่าให้ฟังไหมคะว่าตกลงทำหรือว่าไม่ได้ทำคะ
คือว่าในวันวันเกิดเหตุนะฮะวันเกิดเหตุพอเล่าให้ฟังว่า
เด็กเนี่ยมาโรงเรียนมาโรงเรียนที่โรงเรียนเนี่ยนะ
ก็ช่วงนั้นช่วงกำลังเข้าแถวกันค่ะเด็กนักเรียนเนี่ยเด็กคนนี้
ไม่ยอมมาเข้าแถวอ่าพอก็ไปดึงดึงมือมาดึงมือดึงมือมา
เด็กก็ไม่ยอมมาเหมือนยื้อยุดฉุดกันนั่นแหละค่ะอ่าแล้วผอก็ตีไปข้างหลังหนึ่งที
แบร์มือนะแบร์มือตีไปข้างหลัง นะครับ เท่าที่เท่าที่ผอเล่าให้ผมฟังอะนะ
ค่ะครับแค่นี้ใช่ไหมคะคือประเด็นคือไม่ไปเข้าแถวในตอนที่เพื่อนเขาเข้ากันใช่ไหม
ครับครับ ค่ะกำนันขาถามเพิ่มค่ะเอ่อผอบอกไหมว่าไอตอนที่ฟาดลงไปเนี่ย
สุดท้ายแล้วเนี่ยมันโดนไปที่ไหนหรือบอกไหมว่าเออพลาดมันแรงไปหน่อยหรือมันจะตีหลังมันไปโดนคอ
คือเล่ารายละเอียดไหมคะ ท่านผอเนี่ยก็บอกว่าตีข้างหลังอะ
ไม่ไม่ได้รายละเอียดก็คือว่าตีแบมือตีไปข้างหลัง หนึ่งที อ่า ค่ะ
แล้วพอเล่าให้ฟังไหมคะกำนันว่าเด็กคนนี้มีประวัติยังไงบ้างตอนอยู่โรงเรียน
ก็เป็นเป็นเด็กที่โวยวายเหมือนโวยวายเหมือนว่าไม่ดื้อเด็กดื้อครับ
ที่พอเล่าให้ฟังอะค่ะครับพอจำได้ใช่ไหมคะว่าเขาอยู่โรงเรียนนี้มาตั้งแต่เด็กเลยอะค่ะ
ผอเนี่ยเพิ่งย้ายเข้ามาห้าปีครับย้ายมาอยู่โรงเรียนวัดใดอะนะ คือว่าเด็ก ค่ะ
เชิญค่ะ ตามปกติแล้วเนี่ยผอทำโทษนักเรียนคนอื่นๆด้วยวิธีคล้ายๆกันไหมคะ ครับครับครับ
พอแกก็ผมก็ไม่รู้อะนะว่าคล้ายกันเปล่าผมก็ไม่ได้อยู่ใน มีเด็กคนอื่น
มีเด็กคนอื่นที่พ่อแม่เขาไปร้องเรียนต่อกำนันคล้ายแบบนี้บ้างไหมคะที่ผ่านมา
ไม่มีครับไม่มี จนถึงตอนนี้เนี่ยกำนันคิดว่าเรื่องมันควรจะจบไปแนวไหนคะ
เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่ากำนันเนี่ยในฐานะประธานกรรมการสถานศึกษาของโรงเรียนด้วยนะ อ่า
กำนันปรึกษากันในคณะกรรมการไหมคะว่าเรื่องนี้มันควรจะจัดการอย่างไร
เพราะว่าแม่เขาก็มีผลตรวจมาแล้วแม่ก็พูดตรงนะแม่ไม่ได้ยอมอะนะ ครับ
คือจริงแล้วคือเรื่องตอนนี้ถือว่าจบไหมคะ หรือถ้ายังไม่จบมันจะต้องไปจบแนวไหนคะ
ถ้าเกิดถ้าเกิดทางผู้ปกครองเขาไม่จบมันก็ต้องต้องผู้เชี่ยวชาญมาพิสูจน์นะครับ ว่า สาเหตุหรือเขาเป็นมาก่อนหรือเปล่า
และเป็นจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยผู้ต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญถ้าผมสรุปเองมันคงคงไม่ได้
เข้าใจค่ะเป็นอะไรมาก่อนคะกำนัน ตอนที่เขาเขาย้ายไปอะ
ย้ายไปอยู่โรงเรียนวัดสย้อยนะครับ ค่ะ ก็ทางโรงเรียนเนี่ยก็ส่งส่งเด็กเนี่ยไปตรวจ
ตรวจวัดสายตาตัดแว่นนะครับ ค่ะ ครับ
ก็เขาก็เขาก็คงมีปัญหาเรื่องสายตามาก่อน มีปัญหาว่าอะไรคะมองไม่เห็นเหรอคะ
ผมผมไม่ไม่แน่ใจนะเพราะว่าทางโรงเรียนไซย้อยที่เขาย้ายไปอยู่
อยู่ช่วงช่วงปสี่หรืออะไรครับ เขาเคยเคยพาเด็กเนี่ยไปตัดแว่น
มีมีปัญหาที่สายตาสั้นเหรอคะ หรือไงคะ ผมไม่รู้ไม่ทราบครับ
แต่ แต่จาก อ่าแล้วแล้ว ที่กำนันพยายามจะบอกคือตั้งข้อสังเกตว่าอะไรคะ
ก็จากที่ครูอะเพราะผมไม่รู้ว่าสายตาสั้นหรือเปล่าเพราะว่าผม
ไม่ใช่ ไม่ใช่หมอใช่ไหมล่ะ เออ อ่าเข้าใจเข้าใจค่ะ ไม่เอ่อ
กำนันกำลังจะบอกดิฉันว่าไม่แน่ใจว่าเด็กน่ะมีเหมือนกับ มีปัญหาทาง
อาการทางสายตาอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งอยู่แล้วหรือไม่ใช่ไหมคะครับผม
อ่าซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผอโรงเรียนก็ตั้งข้อสังเกตด้วยไหมคะ
กำนัน ก็สังเกตก็ ผม ต้องถามพอนะครับตอนเนี้ย
ไม่เคยคุยกันเรื่องนี้อันนี้กำนันพูดเองถูกไหมคะครับผมอ่า
ทีนี้ในในมุมของประธานกรรมการสถานศึกษามองอย่างนี้ก่อนนะคะสมมุติว่าเป็นอย่างที่กำนันตั้งข้อสังเกตว่ามันต้องพิสูจน์ทางการแพทย์ว่าเด็กมีอาการอะไรที่มันจะมาถึงจุดนี้ได้ก่อนหรือไม่อะ
แต่อีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าการถูกกระทบเนี่ยมันเล้าหรือเปล่าด้วยอันนี้กำนันว่าเกี่ยวไหมคะ
ว่าจะต้องพิสูจน์ด้วยว่าแรงกระแทกน่ะมันเกี่ยวด้วยหรือเปล่า แรงกระแทกถ้า ถ้าเกิดเราเราดูจาก อะ
ความเป็นจริงนะเรา นี่ความรู้สึกของผมนะ ความความเป็นจริงถ้าเกิดแรงกระแทกระดับเนี้ย ค่ะ ค่ะค่ะอืม
มันไม่น่าจะเกี่ยวนะอืมเพราะว่าเมื่อเมื่อช่วงรอยกระทงเนี่ย
ลูกผมก็ไปเกิดอุบัติเหตุ ดั้งจมูกหักเละเลย ตาคิ้วเย็บยี่สิบกว่าเข็ม
สายตาก็ยังปกติ โดนที่เดียวกันเลยเหรอคะ อันนี้ผมดั้งดั้งจมูกเลยอะ
ลูกลูกชายผมอะที่ไปเกิดอุบัติเหตุนะค่ะอ่าแล้วอันนี้มันผมอันนี้ผม
ความคิดความคิดของผมนะ เข้าใจเข้าใจตั้งข้อสังเกตว่ามันมีคนที่โดนหนักกว่านี้
ยังไม่กระทบกระเทือนเลยใช่ไหม อ่าทีนี้ค่ะเอ่ออีกแบบหนึ่ง ครับครับ
อีกชั้นหนึ่งนะนี่สองชั้นแล้วนะคะเด็กอาจจะมีปัญหามาก่อน
สองคือปัจจัยเล้ามาจากการทำโทษที่พลาดไปโดนตรงคอหรือเปล่า
แม้ว่าผอโรงเรียนจะบอกว่าตีหลังก็ตามนะคะ ชั้นที่สามก็คือว่า
จริงแล้วเนี่ยทางกรรมการสถานศึกษาเองเนี่ยมีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบด้วยไหมคะ
ว่าวิธีการลงโทษเด็กสมมุติว่ามีเด็กสักคนหนึ่งไม่ต้องคนนี้ก็ได้
มีเด็กสักคนหนึ่งทำผิดจริงด้วยอ้าวจริงน่ะทำผิด
แต่วิธีการลงโทษเด็กของโรงเรียนแห่งนั้นเนี่ยมันควรได้รับอนุญาตว่าทำได้แค่ไหน
หรือใช้วิธีอะไรอันนี้กรรมการตั้งตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบไหมคะ
ยังยังไม่ได้ไม่ได้ตั้งคณะกรรมการอ่าซึ่งเรื่องการทำโทษเด็กในโรงเรียน
เคยมีปัญหาบ้างไหมคะมีพ่อแม่ครอบครัวไหนร้องเรียนบ้างไหมคะ
ไม่ไม่มีครับไม่มีข้อร้องเรียน แล้วปกติแล้วเวลาเขาทำโทษเด็ก
เขาใช้วิธีไหนกันคะโรงเรียนนี้ที่ว่าเนี่ยค่ะ
เขาผมก็ไม่รู้นะเพราะก็อย่างดีก็ผมว่าไอ้ไอ้ตีอะคง
ไม่แน่ใจเนอะใช่ไหมคะกำนันครับครับผมก็ ไม่เป็นไร
เอาอย่างนี้อันนี้คือในส่วนของกำนันนะคะ
ทีนี้ในแง่ของการไก่เกลี่ยชดเชยมันไปถึงไหนแล้วคะ
กำนันมีเข้าไปเกี่ยวข้องกับกระบวนการที่ว่านี้ไหมคะ
ตอนนั้นผมตอนผมเล่าไปกับ ผู้ปกครองเนี่ยขึ้นไปหาเขตครั้งแรกแล้วใช่ไหมล่ะ
บอกว่าวันจันทร์เนี่ยวันที่สิบห้าจะหมอนัด
มาบอกให้ผมว่าทางผู้ปกครองเนี่ย ขึ้นไปที่เขตอีก
รอบรอบที่สองค่ะครับรอบที่สองรอบที่สองเนี่ยเขาบอกว่าหมออะบอกว่าลูกเขาตาบอด

พอผมได้ข่าวมาจากหมออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออ
เลยใช่ไหมคะ อ่าเอาอย่างนี้ค่ะเดี๋ยวเรามาถามเขาต่อ ใช่ครับ
ขอบคุณกำนันมากที่ให้ข้อมูลอีกด้านหนึ่งนะคะ
ครับผม ขอบคุณท่านค่ะ
สดีค่ะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาอ้าว
ถ้ามันจบ ห้าพัน มันไม่ต้องมาออกรายการเราแล้วค่ะคุณผู้ชม

คุณผู้ชมครับสามใบที่คุณแม่เอามาให้ดูเนี่ยนะคะ
ใบแรกคือการไปพบหมอครั้งแรกหลังจากที่เกิดเหตุนะคะ
อันนี้เป็นคุณหมอที่เป็นหมอทั่วไปคือรับเป็นด่านแรกนะ
แล้วก็เราก็แจ้งอาการเขานะคะแจ้งอาการ
แล้วก็ทีนี้ระบุว่าถูกทำร้ายร่างกาย

นัดมาพบแพทย์เฉพาะทางอันนี้ ใบแรก ใช่ค่ะ

ก็มีการระบุเป็นใบแสดงความคิดเห็นแพทย์นะคะ
บอกว่าสงสัยมีความผิดปกติ

ใบนัดที่จะบอกว่าจะไปวันที่๑๒
ซึ่งในส่วนของการวินิจฉัยโรคเนี่ยคือเอ็กซาเรย์

เอ็กซเรย์แล้วเขาก็ตรวจตาเข้าจอคอม
เสร็จแล้วเข้าจอคอมคอม

เขายังบอกว่าไม่น่าเป็นเส้นประสาทตา

ซึ่งน้องไปขยายม่านตาสองครั้ง

หมอทำหน้าแปลกแล้วเขาก็บอกว่า

ถ้าว่าน้องเปลี่ยนเลนตาแล้วมองไม่เห็นเลย

แล้วคุณหมอบอกไหมว่าตอนนี้เรียกว่าเป็นอะไรคะ?

แต่บอกว่าถ้าเปลี่ยนเลนตาแล้วมองไม่เห็น

ใช่คือว่าตอนนี้เส้นประสาทตาน้องเหมือนโดนอะไรทับอยู่มันตีบลง

คือเอาตกลงคุณแม่ตกลงค่าเสียหายกันจบแล้วที่เขตพื้นที่การศึกษาหรือเปล่า ค่าเสียหายที่ว่า
ค่าเสียหายที่ว่าที่ไปที่เขตเนี่ยคือห้าพันเนี่ย
เราขอเขามาเยียวยาที่ว่าเราต้องวิ่งพาลูกไปหาหมอทั้งอาทิตย์
และบ่อยๆ แล้วไม่ใช่ว่าจบตรงนี้
เราตกลงกันว่าเรื่องนี้จะไม่ถึงตำรวจ
ถ้าคุณเยียวยาเราอยู่ เราจะไม่ถึงตำรวจ
เขากลัวตำรวจที่จะเข้าไปหาเขา
แต่เราบอกแล้วถ้าตำรวจเข้าไปหาก็คือว่าเราบอกให้เขาไป
แต่ตอนนี้เราไม่ได้บอกให้ตำรวจเข้าไปหาคุณ
แต่ขอให้คุณดูแลเราจนกว่าตาลูกเราจะหาย

บ้านกลุ่มอ่าทีนี้จนถึงตอนนี้เนี่ยคือ หนูไม่เห็นเลยใช่ไหม

แล้วอีกตาหนึ่งตาตาซ้ายเนี่ยคือปกติเลย

มีปวดไหมเวลาใช้ตามอง

แล้วมีน้ำตาไหลไหมคะ ด้านที่เห็นน่ะนะ

น้ำตามันไหลแล้วมันก็แบบแสบตาค่ะ
คุณหมอบอกกับตัวหนูเองไหมลูกว่าอย่างนี้ที่เป็นอย่างนี้เรียกว่าอะไร

ไม่บอกค่ะเพราะว่าเขาคุยกับแม่ค่ะอ่า

ด้านนี้ อย่างทั้งแสงเอาไฟฉายส่องเอาแสงส่องตาน้องก็มองไม่เห็นแสงเลย
อย่างที่เราคุยกันนะคะอย่างที่ว่าไว้นะคะคือเราก็ต้องฟังทั้งสองฝั่งนะคะ
ส่วนว่าเรื่องจะจบแบบไหนเนี่ยอาจจะต้องเป็นกระบวนการกระบวนการหลังจากนี้ถัดไป
แต่อย่างแรกคือรักษาคนนี้ก่อนถูกไหมคะ

ไม่ว่าจะเป็นโดยเขตพื้นที่การศึกษาหรือว่าตัวของประธานกรรมการสถานศึกษาเอง ใช่ค่ะ
วันนี้หมดเวลาของรายการนะคะคุณผู้ชมมาจากลบบุรีวันนี้เลยนะ
ยังไงขอบคุณมากแล้วก็ขอให้มันสำเร็จตามที่หมอแนะนำนะลูกนะ
วันนี้ขอบคุณทั้งคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ลูกนะลูกคะ
คุณค่ะ คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราตามกันต่อสำหรับเรื่องนี้จากลพบุรีนะคะ
อีกสักครู่ไทยรัฐนิวส์โชว์เข้ามาตอนสองทุ่มสี่นาทีนะคะสำหรับวันนี้
ส่วนถามตรงลาไปก่อนพรุ่งนี้กลับมาทุ่มสิบนาที